นี้กลุ่มผู้ชุมนุมจากหน้ากระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็ได้เดินเท้านะคะมาถึงหน้าสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นนนทบุรีหนึ่งนะคะก็ได้
ลุกขึ้นแล้วก็ขยับขยายนะคะในส่วนของจำนวนผู้ชุมนุมนะคะ ขยายพื้นที่ออกไปนะคะจากตอนแรกเนี่ยนั่งกันเป็นระเบียบนะคะ
ก่อนที่จะมีการลุกขึ้นนะคะแล้วก็เดิน
ซึ่งในขบวนนี้นะคะก็ได้มาถึงที่ตรงนี้เนี่ยประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแล้วเมื่อตั้งขบวนได้แล้วเนี่ยทางแกนนำ
ค่ะโดยเขาบอกว่าการที่เขามาปักหลักชุมนุมกันที่หน้าสภ.เมืองนนทบุรีนี้นะคะก็เพื่อที่จะต้อง
ที่ได้มีการออกหมายจับตนเอง
เพราะเขามองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะเพราะเขามาชุมนุมกันอย่างสันตินะคะ
จึงอยากให้ทางผู้กำกับเนี่ยออกมาชี้แจงค่ะ
ซึ่งระหว่างที่มีการชุมนุมกันอยู่ตรงนี้นะคะก็ได้มีเกิด
มีการเปิดรับเงินสนับสนุนจากผู้ชุมนุม

แล้วก็มีการบริหารจัดการกันในกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ซึ่งเงินตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไปซื้อทั้งน้ำดื่มนะคะ

ที่เป็นกาดอาสาเนี่ยได้ใส่หมวกกันน็อกไว้นะคะ
ซึ่งเขาก็ได้มีการแจกกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะแอเรียของการ
ปักหลักชุมนุมที่นี่ก็เริ่มขยับขยายออกไปนะคะ
ก็คือว่าให้ผู้ชุมนุมเนี่ยมีการเดินนะคะ
แล้วก็ขยับออกไปแล้วก็ให้นั่งลงเพื่อให้ฟังอย่างเป็นระเบียบนะคะ
โดยเมื่อหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาค่ะทางแกนนำก็ได้มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะ
ว่าจะมีการยุติการชุมนุมประมาณสองทุ่มนะคะ
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้ชุมนุมนั่นเองค่ะ
ซึ่งถ้าหากย้อนไปเมื่อประมาณสิบห้านาฬิกาของวันนี้นะคะ
ก็ได้มีการประกาศว่าจะมีการนัดชุมนุมกันนะคะ
ก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเยาวชนนะคะ
ก็ได้มารอกันแล้วนะคะก่อนที่จะมีการจัดระเบียบกัน
แล้วก็ปักหลักชุมนุมอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยประมาณห้าโมงครึ่งนะคะก็ได้มีการเคลื่อนตัวออกมานะคะ

และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะตอนนี้นะคะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงานสดจากสภ.เมืองนนทบุรีค่ะ